เรื่องไม่ธรรมดาก็นึกถึงเวทีนางงามที่ไม่เคยธรรมดา
คุณผู้ชมใครจะไปคาดคิดว่ามีคณะหมอลำอยู่ในเวทีการประกวด
อะมีแล้วสำหรับเวทีนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะหมอลำชื่อดังคณะระเบียบวาธศิลป์
เขามาเป็นกรรมการคัดเลือกรางวัลพิเศษไง
เออคือบรรยากาศเมื่อวานคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
คิดว่าม้วนเสือนั่งกันหน้าห้านกันเต็มที่เลยนะฮะ
อย่างกับเวทีประกวดร้องเพลงขนาดย่อมเลย
หลังจากที่ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์แต่ละคนขึ้นเวทีโชว์ลีลา
ร้องเล่นหมอลำกันแบบสุดฤทธิสุดเด็ด

แต่ทุกคนก็อยากจะโชว์ศักยภาพแบบหลายอย่างให้กรรมการได้เห็น

กับวงระเบียบวาธศิลป์ใหญ่ระดับประเทศนะคุณผู้ชมนะ

น้องอิงฟ้าเขาก็มีฐานแฟนคลับของเขาอยู่นะ
เขาเสียงดีมากเลยอะ แล้วทุกคนเนี่ยโชว์เดี่ยวบนเวที
ถ้าหากว่าหนึ่งในสามคนนะคุณผู้ชม
เขาจะให้เทิร์นโปรนะไปเป็นนางเอกหมอลำเลย
คณะระเบียบวัฒนศิลป์ด้วยเอาสินะฮะ
งานนี้ค่ะเต้ายองเต้ายองแล้วก็หนุ่มท็อปเนี่ย

ให้สาวได้กรี๊ดสนั่นกันก่อนนะฮะ

ลูกเดี๋ยวรอดูวันโชว์รอบจริง
รับรองเลยว่าระเบียบวาธศิลป

แล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์จากวงระเบียบวาธศิลป

ยวมันจะเป็น ไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน ห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ เบิ่งได้แหม มือนี่พี่น้องมาแน่นอังหวังมาเห็นแห่สะไพผัดมาได้ซองแต่เงา คือ

เพราะว่าแต่ละคน มีมัน

เลย กระเบื้องตามพ่อ
แล้วครับ เราตาม
ความรู้สึกฟังด้วยหูดูด้วยตา
สำหรับยี่สิบหกนี่นะครับกับพี่น้องพี่น้องซีเดเบิงนะครับ
เป็นการแสดงของระเบียบวัฒนศิลป์เต็มโชว์
แล้วก็จะร่วมการแสดงสุดพิเศษ
จาก สาม คนที่เข้ารอบมิสแกรนด์หมอลำนะครับ
และมีโชว์พิเศษพิเศษที่ตอนนี้ทีมงานยังเปิดเผยไม่ได้
แล้วก็ทางหลายท่านที่ที่อยู่ในงานยังไม่ทราบ
โอ้โหไม่ธรรมดา เตรียมไปแล้ว

ถามพี่นวัดพี่นวัดจะจัดโชว์แบบสามชั่วโมงเลยเหรอ?
ชั่วโมงเลยเธอเล่นในฮอนี่แหละคุณผู้ชม
แล้วก็คือเอาน้องหมอลำมาเต้นแบบเต้นจริง

ติดตามค่ะบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะ